กล้องแพนไปไกลเลยค่ะแล้วดูที่เรียวขาของดิฉัน
ยังไงคะคุณ อยากสูงเท่าไหร่ก็สูงได้เพียงแค่คุณมีแอปพลิเคชัน
แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับสาวใบเตยสุธีวันของเราหรอกนะคะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยชีโดนจับตามองเรื่องของความสูงที่สูงผิดปกติ
นะคะเพราะว่ารูปภาพที่โพสต์ลงในอินสตาแกรมรูปล่าสุด
ที่เป็นการถ่ายชุดว่ายน้ำเนี่ยมันดูจะสูงยิ่งกว่าฝรั่งเขาซะอีก
คือสัดส่วนขามันยาวอะคุณ
ใช่ต้องบอกว่าเนี่ยดูรูปเจ้าปัญหากันก่อนเลย
แต่จริงแล้วดิฉันบอกเลยนะว่านอกเหนือจากแอปพลิเคชัน
มันยังมีมุมกล้อง ที่ถ่ายช้อนขึ้นมาขามันก็ยาวได้

ฉันบอกเลยว่าสตรีทุกท่านค่ะอยากสูงเท่าไหร่คุณก็สูงได้
เพียงแค่คุณมีเทคนิคการถ่ายภาพหรือมีแอปพลิเคชันเป็นของตัวเองค่ะ
แต่ว่าสาวใบเตยเขาออกมาชี้แจงเรื่องนี้ว่า
เริ่มจะชาชินแล้วล่ะหลายปีมาเนี้ย
โดนตลอดเลยโดนจับผิดตลอดไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็กลายเป็นดราม่า
แล้วนี่ก็โดนดราม่ากันตั้งแต่ต้นปีรกากันเลยทีเดียวนะคะ
เจ้าตัวบอกว่าขอให้เข้าใจตรงกันนะคะ
ว่าจริงแล้วเนี่ยเธอเป็นคนขายาวแต่ว่าตัวสั้น
ภาพที่เห็นเนี่ยก็เป็นฝีมือช่างภาพจริง
ไม่ได้ผ่านแอปพลิเคชันใดทั้งสิ้นค่ะ
คือหนูสูงแค่ร้อยห้าสิบเจ็ด

บอกตามตรงเลยว่าใบเตยเป็นคนที่ขายาวแบบ
ขายาวแบบคนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าเลยค่ะ
คือเป็นคนขายาวและตัวสั้นมาก
มุมกล้องเขาก็บอกเลยว่าเขาแทบไม่ได้รีทัชอะไรเลย
อันนี้เป็นเป็นการถ่ายแบบจากช่างภาพมืออาชีพ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใบเตยจะมาใช้แอปขายาวอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่ใช่เราแน่นอน
จากมุมกล้องล้วนๆแล้วเขาก็บอกมาเลยว่า

ก็คือแค่ปรับให้มันตรงเราเป็นคนขายาวโดยพื้นฐานอยู่แล้ว
ถ้าใส่ไฮคัทหรือเป็นชุดว่ายน้ำเนี่ย
ก็จะเห็นสัดส่วนที่เป็นขาของเราทั้งหมด
เราก็เข้าใจ สังคมในโซเชียล
เพราะว่าเรารู้ตัวเราอยู่แล้วว่าส่วนไหนของเราที่มันดูดีที่สุดค่ะ
คือจริงหลายคนถ้าเกิดว่าได้ไปเจอสาวใบเตยตัวจริงเนี่ย
บอกว่าเธอเป็นคนที่ขายาวเพราะว่าช่วงตัวเนี่ยน้องสั้น
พอพอเวลาถ่ายรูปแล้วยิ่งใช้เทคนิคการถ่ายรูปที่ถ่ายช้อนขึ้นไปแบบนี้

คือดิฉันขอเป็นอีกหนึ่งเสียงแล้วกันเคยไปสัมภาษณ์มาจริงๆ
แต่ว่าขาเนี่ยยาวแบบยาวมากเลย
บวกกับเมื่อกี้ส้นสูงแปดนิ้วจะไม่สูงได้ยังไงล่ะคุณ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าก่อนหน้านี้ต้องยอมรับนะ
ใบเตยสุธีวันเนี่ยโดนหนักมากจริง
ว่าจะโพสต์รูปอะไรก็กลายเป็นของก๊อปปี้
กลายเป็นแฟชั่นป่วงโดนหนักมาก สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา
ในปีนี้ก็ไม่รู้ล่ะว่าจะเป็นการฟาดเคราะห์ไปหรือเปล่า